ทางญาติก็ออกตามหาแล้วก็ต้องอาศัยพระอาศัยศัยศาสตร์แล้ว
ในการตามหาคุณตาท่านหนึ่งวัยแปดสิบเอ็ดปี
ถ้านับถึงวันนี้นะหายไปห้าวันแล้วนะฮะ
คือคุณตาหายไปญาติก็ต้องเอาร่างทรงมาช่วยกัน
ในการที่จะตามหาคุณตานะครับ
ร่างทรงผีฟ้านะครับซึ่งชาวบ้านเผ่ามงค์
ขุนสถานจังหวัดน่านเนี่ยนะฮะได้เชิญมาทำพิธีเสี่ยงทาย
ด้วยการใช้หินเนี่ยแกว่ง นี่หินแกว่งแบบนี้นะครับ
ผูกเชือกแล้วก็ถือไม้แล้วก็แกว่งหิน
เพื่อจะให้เป็นการบอกว่าคุณตาวัยแปดสิบเอ็ดปีคุณตาตื้อสมจักร
ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลไผ่โทนอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เนี่ย
หายออกจากบ้านไปห้าวันแล้วหายไปไหน
แล้วจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ
ร่างทรงเนี่ยโอ้โหเดินทางข้ามจังหวัดนะคุณนะจากน่านมาแพร่
ร่างทรงก็บอกว่าตาตื้อไปอยู่ที่ห้วยจำปู
เป็นป่ารอยต่อระหว่างจังหวัดแพร่กับจังหวัดน่าน
ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณสิบห้ากิโลเมตร
ต้องเดินเท้าขึ้นเขาอีกกว่าสองกิโลเมตร
นี่ครับร่างทรงบอกแบบนี้
ทางญาติของคุณตาก็ไปบอกทีมค้นหา
ทีมค้นหาก่อนหน้านั้นเขาค้นหากันอยู่หลายวันแล้วไม่เจอ
ถามว่าทีมก็ต้องเชื่อร่างทรงไหม

ก็ออกตามหาตามที่ร่างทรงบอก
นี่ครับทีมได้มีการจัดสบงเสบียงนะฮะ
เตรียมขึ้นไปค้นหาตามจุดที่ร่างทรงได้บอกนะครับ
แล้วก็มีการนิมนต์พระพรพิพัฒนพงศ์ท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยโรง

เพื่อให้การค้นหาเป็นไปด้วยดีนะครับ
ทีนี้ครับมี นางสุกันดาวงโพอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นคนดูแลคุณตาตื้อผู้สูญหายเนี่ยนะครับ
บอกว่าคุณตาตื้อเป็นคนในหมู่บ้าน
เป็นพ่อสามีของเธอได้จ้างมาเลี้ยงวัว
แล้วทีนี้เธอกับคุณตาก็สนิทกันจนเหมือนเป็นคนในครอบครัวแหละฮะ
คุณตาตื้อยังมีอาการเหมือนเป็นโรคประสาทอ่อน
แล้วก็มีอาการอัลไซเมอร์ด้วย
วันที่ตาหายไปมีคนเห็นในสวนยางใกล้หมู่บ้าน

ปรากฏว่าตาตื้อก็ชี้มือ

ชาวบ้านเขาไม่ได้คิดอะไรนะครับ

และหลังจากนั้นแหละครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ตาตื้อหายตัวไปนะฮะ
สำหรับการค้นหาชาวบ้านแบ่งออกเป็นสองทีมครับ
ขึ้นเขาขึ้นกันคนละด้านเลย
หนึ่งขึ้นด้านหนึ่งอีกทีมขึ้นด้านหนึ่ง
โอ้โหเมื่อวานก็ค้นหากันทั้งวันจนถึงหกโมงเย็นยังไม่พบ
ก็ต้องยกเลิกภารกิจเพราะมันจะมืดจะค่ำแล้วนะฮะ
แล้วก็เริ่มค้นหาใหม่ในเช้าวันนี้
เช้าวันนี้นะครับนายอำเภอร้องกวางได้ตั้งศูนย์บัญชาการ
ตรงทางขึ้นขุนสถานก็มีชาวบ้านมีญาติ
มีชุดปฏิบัติการอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยของแพร่

ร่วมกันวางแผนในการค้นหาคุณตาตื้อให้เจอให้ได้นะครับ
โดยนายอำเภอร้องกวางก็บอกว่าวันนี้จะให้ชาวบ้านแล้วก็ญาติเนี่ย
รวมถึงผู้ชำนาญป่าแบ่งเดินออกเป็นสามสาย
ปูพรมกันสามเส้นทางเลยนะครับ

จะให้เดินตามถนนบนเขาลงมาถึงหมู่บ้านเดินย้อนกลับมา
โดยเน้นนะให้ดูตามหุบตามเหว
ดูอย่างละเอียดตรวจให้ลึกนะครับ
เพราะกลัวว่าผู้สูญหายคุณตาตื้อ อาจจะถูกรถชน

หรือคุณตาตื้อเดินตามถนนแล้วก็อาจจะถูกรถชน

วิ่งไปวิ่งมาทั้งวันไม่รู้ว่ารถชนหรือเปล่า
ทีมกู้ภัยก็เลยต้องตรวจสอบตามเส้นทาง
เพราะก่อนหน้านั้นโอ้โหเดินเขาเดินป่าแล้วก็ไม่เจอ
มาเดินตรงถนนกันบ้างนะครับ
รถกระหล่ำวิ่งไปวิ่งมาจะมีคันไหนชนคุณตาหรือเปล่านะฮะ ค่ะนี่
ภาพอากาศเช้านี้ก็ไม่ค่อยเป็นใจคุณ
มีทั้งฝนมีทั้งเมฆมีทั้งหมอก
การขึ้นป่าขึ้นเขาก็ลำบากนะครับ
แต่ว่าทีนี้ฮะถ้าวันนี้ยังไม่พบเจอคุณตาตื้อเนี่ย

มาวิเคราะห์มาประเมินเพื่อวางแผนในการค้นหาต่อไปนะครับ